คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ฉะเชิงเซานะคะ
เหตุการณ์เนี้ยมันหลากหลายอารมณ์จริงจริงนะคะ ประเด็นแรกก็คือมันเป็นเรื่องของการขโมยเงินในวัด
ครับ มีคุณป้าคนนึงจ้างวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปส่งที่วัดเพื่อขโมยเงินแล้วขากลับมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
อืม วินบอกว่ากำลังขี่กลับเนี่ยนะมันเหมือนกับมีคนมาซ้อนท้ายแบบสี่ห้าคนรถหนักมากคือไปไม่ได้เลยอะ
งั้นเลยเหรอ แล้วมีแบบเหมือนได้ยินเสียงว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ทั้งเรื่องขโมยเงินทั้งเรื่องของความเชื่อและมีมุมที่ป้าที่ไปก่อเหตุเนี่ย
พูดให้ดูน่าสงสารบอกว่าที่ต้องไปก่อเหตุเนี่ยนะก็เพราะว่าลูกติดคุก
ไม่มีเงินนี่ค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ ออนไลน์กับลูกชาย รีบรีบจนถึงต้องขโมยไม่ใช่ในกล้องวงจรปิดโยมเข้าไปรอบแรกโยมเดินออกมาจะไปห้องห้องหลวงพ่อแต่ดูในห้องหลวงพ่อไม่มีทรัพย์สินอะไร และ โยม หนูไม่ได้ คิดอย่าง นั้นนะคะหลวงพ่อ หนูไม่ได้คิดว่าจะมีทรัพย์สินหนูไม่กล้าค่ะหนู จะเอาแต่ เงิน ไม่กล้าไม่ไม่ กล้าไม่กล้าทำไมโยมโยมเข้าดิ่งเข้าไปโต๊ะ
มาถึงก็หยิบของบนโต๊ะผมเลยทำไมโยมไม่ถามพระว่าเออผมอยู่ไหน
มันมีกล้องวงจรปิดทุกเวลาที่โยมจะเอาดูไหมล่ะ
ผมอัดวีโอมาแล้ว เวลาทำไม่คิด
เวลาไม่มีตังค์ไปขอ

แล้วทีหลังก็ไม่ต้อง เก่าแน่เนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้อย่างเงี้ย โอ้โห นี่
นี่ค่ะป้าคนนี้นะคะอายุประมาณห้าสิบปีนะคะไป

ป้าไม่ได้ขโมยเหรอ ป้ามาขอตังค์วัด
ใช่ป้าก็จะพูดฟังดูงงงเล็กน้อย เต็มเลยนี่
เพราะสรุปแล้วคุณป้าคนนี้ป่วยทางจิตนะคะ
อันนี้กล้องวงจรปิดที่หลวงพ่อบอกมีหมด
ค่ะคือตำรวจสพบังปะกงบอกว่าไปเจอเอกสารในกระเป๋า
ยืนยันว่าป่วยทางจิตจริง
พระท่านก็เลยไม่เอาเรื่อง
ท่านก็เลยสงสารก็เลยเทศแทน
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่วัดมันชัดเลยไงคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเก้าโมงครึ่ง
ป้าไปขโมยถุงเงินที่อยู่ในถุงพลาสติก
บาทที่วัดเขาดินนะคะที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เข้าไปแล้วก็ไปหยิบเงิน
แล้วก็ไปซ้อนรถจักรยานยนต์รับจ้างที่รออยู่ที่หน้าวัด

แต่ผ่านไปแป๊บเดียวป้าถูกจับ
ถูกจับที่วินรถนะคะริมถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบสองค่ะ

พอรื้อค้นกระเป๋าเนี่ยเจอของกลางก็คือเศษเหรียญ
บรรจุถุงพลาสติกจำนวน สามพันห้าร้อย บาท
พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรหนึ่งองค์
รองเท้าแตะสามคู่นี่ค่ะ
ทีมข่าวก็ถามป้าแหละแต่ป้าก็พูดวกไปวนมาจริง
ตอนแรกป้าบอกว่าลูกชายป้าติดคุก

ส่วนหลวงพ่อโสธรเนี่ยป้าบอกว่าไม่ได้ขโมยมา
เอามาจากบ้าน สามีให้มาให้เอาไปขายที่ห้าง นี่มีติดกระเป๋ามาด้วยเนี่ย อืม
บอกแบบนี้ค่ะคือทุกคนสงสาร ก็ปล่อยตัวไป ครับ
แต่ทีนี้ค่ะวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่มารับป้า
ที่วัดเขาดินเนี่ยนะคะบอกว่าโอ้โหมันมีเรื่องความเชื่อด้วยอะ
ยังไงฮะ ไม่น่าเชื่อจริงจริงน่าจะเป็น
หลวงพ่อโสธรโดนจิตโดนใจไม่อยากให้ป้าทำบาป
พี่วินเขาเล่าแบบนี้นะคะคือป้าเนี่ยจ้างให้ไปวัดเขาดิน
จ้างแบบไปกลับหนึ่งร้อยหกสิบบาท
สะพายกระเป๋าใบใหญ่มาใบหนึ่ง
พอไปถึงหน้าวัดป้าบอกว่ารอก่อนนะ
ป้าก็เข้าไปตรงที่เช่าวัตถุมงคลไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
ป้าก็วิ่งออกมาขึ้นรถจักรยานยนต์
พี่วินบอกว่ามันแปลกมาก จังหวะออกตัว ออกรถมาได้นิดเดียว ครับ
โอ้โหรถหนักมากหนักผิดปกติ
จนรถวิ่งสายไปสายมาเหมือนวิ่งไม่ออกอะค่ะ
พี่วินบอกผมก็ขี่ต่อ บางช่วงเนี่ยมันหนักมันสายจนรถเกือบล้ม
น้ำหนักเหมือนคนซ้อนสี่ห้าคนนะคะ
จริงมีแค่ป้ากับกระเป๋าสะพายและระหว่างทางป้าสวดมนต์ตลอดทาง
พี่วินบอกขนลุกมากเพราะสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่แค่เสียงป้าสวดมนต์
ได้ยินเสียงผู้ชาย พูดเต็มสองรูหูว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
จริง พี่วินบอกสุดท้ายนะผมก็ขี่ไปส่งป้า ที่ท่ารถตลาดบางวัว
พอป้าลงจากรถปุ๊บรถเบาวิวเลย รถเบาเลย ครับ
พี่วินก็เลยสงสัยว่าแล้วที่รถมันหนักเนี่ยมันอะไรอะด้วยความเอกใจ
ก็เลยคุยกับนักข่าวให้ประสานไปที่วัดเขาดินว่ามันมีอะไรหายไหม
ปรากฏว่าวัดบอกว่าเงินหายไปก็เลยรู้ว่าป้าคนนี้ไปขโมยเงินที่วัด
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่มาโดนจิตโดนใจเนี่ยไม่อยากให้ป้าทำบาป
อยากให้โดนจับแล้วก็จะได้ ไปรักษาถ้าเกิดป่วยอาการ
มีอาการทางจิตทางประสาทอะไรแบบนี้นะพี่วินเขาเชื่อแบบนี้ครับ
ท้ายเนี่ยป้าก็ไปโดนควบคุมตัวที่ท่ารถนะคะ
ไม่ใช่อะที่ว่าจะเช่ารถไปขโมยของในวัดแล้วมันไม่ใช่อะ

เห็นอีกทีก็คือตอนที่ตำรวจจับ

นี่ที่วัดเขาดินที่บังปะกงฉะเชิงเซานะฮะ

แต่ท่านผู้ชมครับที่สมุทรปราการพอมีข่าวของป้าคนนี้

ที่สมุทรปราการบอกว่าจะคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ
นี่ฮะนางอำพรนะฮะเจ้าของร้านขายเฟอร์นิเจอร์
อยู่ริมถนนเทพาลักษณ์ใกล้สามแยกบายพาสบางบ่อนะครับ
บอกว่าเผลอหลับในห้องข้างหลังร้านตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับ
แล้วแขวนกระเป๋าเงินเอาไว้ที่ประตูห้องนอน
ในกระเป๋ามีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
สร้อยข้อมือสองบาทหนึ่งเส้นเงินสดสามหมื่นบาทแล้วก็เอกสารส่วนตัว
รวมแล้วในกระเป๋าเนี่ยที่หายไปเนี่ยประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ทีแรกไม่รู้ว่ากระเป๋าเนี่ยหายไปนะครับจนลูกเขยมาปลุก
เพราะว่ามีคนมาซื้อของพอจะหยิบเงินทอนถึงรู้
ลูกเขยบอกว่าสักพักใหญ่เนี่ยเดินสวนกับผู้หญิงคนนึง
อายุสักห้าสิบได้รูปร่างท้วมผิวสีดำแดงลักษณะท่าทางมีพิรุษ
แล้วหอบเอาห่อผ้าไว้ด้านหน้าด้วยเดินสวนออกไป
แต่ตอนนั้นลูกเขยไม่ได้เอกใจนะฮะ ลูกก็ตระเวนขี่จักรยาน
ช่วยกันออกตามหาตามพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
แต่ไม่เจอผู้ต้องสงสัยไปแจ้งความไว้ที่สพบางบ่อ
สุดท้ายช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า คนก่อเหตุที่บางบ่อ

นี่นะฮะที่สมุทรปราการเขาก็แจ้งมาเหมือนกันนะครับ